จากเหตุที่เรานำเสนอไปตั้งแต่ข่าวแรกของรายการเลยนะฮะ

ห้องเช่ากลางน้ำซุดตัว
ล่าสุดเช้าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่ามีการพังถล่มซุดตัวลงมาจากระดับพื้น
เดิมกว่า๑เมตรอีกแล้ว นะฮะนั่นอันตรายแล้วนะครับ นั่นไง
ดังนั้นชาวบ้านก็ต้องวิ่งหนีกันอีกครั้งหนึ่ง
ไปติดตามรายละเอียดจากคุณวัชรีดวงใส
รายงานมาจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในในพื้นที่เกิดเหตุเลยนะครับเชิญครับ เชิญค่ะ นี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่หน้าหอพักค่ะที่เกิดการทรุดตัวตั้งแต่เมื่อคืนช่วงประมาณสามทุ่มนะคะจากการที่สังเกตนะคะคุณผู้ชม
จะเห็นได้ค่ะว่าขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้นำแผงเหล็กมากั้นค่ะเพื่อไม่ให้ประชาชนนะคะเข้าไปยังจุดที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันอันตรายนะคะหอพักแห่งนี้ค่ะอยู่ภายในซอยโรงเรียนวัดคุณหญิงส้มจีนตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เป็นห้องเช่าชื่อมณีวันค่ะเป็นห้องเช่าชั้นเดียว
มีสิบเอ็ดห้องนะคะปลูกสร้างคล่อมพื้นที่น้ำขัง
สุดตัวลงไปจมลึกกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะจะเห็นว่า
พื้นของถนนนะคะอยู่สูงกว่าตัวบ้าน

ตัวบ้านเนี่ยได้ซุดลงไปกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
มีขนาดเท่ากับพื้นถนนที่เรากำลังยืนอยู่ขณะนี้นั่นเองนะคะโดยห้องพักนี้นะคะ
ช่วงเกิดเหตุประมาณสามทุ่มก็มีชาวบ้านหรือว่าผู้ที่เช่านะคะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ห้องค่ะ
มีชาวบ้านประมาณสิบกว่าคนนะคะแล้วก็ในจำนวนนี้นะคะมีเด็กค่ะ
ห้าถึงหก คน แล้วก็มีเด็กที่อายุน้อยที่สุดเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นเองค่ะ
และจากการสอบถามนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่ค่ะก็บอกว่า
โชคดีค่ะที่เหตุเกิดประมาณสามทุ่มนะคะเพราะเกรงว่าถ้าเกิดดึกกว่านี้นะคะ
อาจจะมีคนหลับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะคะเพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุช่วงสามทุ่ม
ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่ามีเด็กค่ะที่ป่วย
แล้วก็มีอาการตกใจแล้วก็หวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ มีรถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วก็รถจักรยานเสื้อผ้าโดยเฉพาะพวกเอกสารนะคะที่ชำรุดเสียหายค่ะ
และขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่กับเจ้าของนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของที่มาเป็นห้องเช่านะคะ
แล้วก็ได้รับช่วงมาเพียงหนึ่งปีเท่านั้นเองใช่ไหมคะก่อนหน้านี้มีเหตุ
ที่จะพอเป็นสัญญาณว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีนะครับก็ปกติก็ปกติดีนะครับไม่มีสัญญาณใดนะครับ
เบื้องต้นนี้คิดว่าเพราะเป็นสาเหตุอะไรคะที่มันทรุด
อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอทางเทศบาลหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบก่อนนะครับ
มันจะเกี่ยวกับโครงสร้างการก่อสร้างไหมคะพี่ อืม
อันนี้ยังไม่แน่ใจครับยังยังตอบสาเหตุไม่ได้จริงนะครับ
ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
พื้นตรงนี้มันเป็นพื้นที่อะไรคะเห็นมีน้ำขัง
ปกติเขาเป็นพื้นที่ของทางวัดคุณหญิงส้มจีนนะครับ
แล้วเขาก็มีการ ขุดดินนะครับแต่แล้วก็มันก็เป็นพื้นที่ท่วมขังมาสักหลายปีแล้วครับ
แต่ว่าก็มีการปลูกสร้างอาคารลงไปนะครับ
ตัวอาคารเนี่ยประมาณสักแปดปีได้ครับ

ประมาณเมื่อปีที่แล้วประมาณหนึ่งปีครับ ครับ

หลังจากนี้เราได้วางแผนไหมคะว่าจะยังไงต่อคะพี่?
ก็ถ้าดูจากตัวอาคารเนี่ยนะครับ
คิดว่าเดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาประเมินก่อน
แต่ดูแล้วไม่ไม่ไม่น่าจะสามารถที่จะซ่อมแซมได้นะครับ
ถ้าดูจากจากเพราะว่าข้างล่างมันมัน
มันพังไปหมดแล้วนะครับครับ ก็คือพื้นตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็นพื้นของถนนเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ตัวอาคารเนี่ยนะครับก็เสมอตรงนี้เลยนะครับ
ก็สูงน่าจะซุดตัวลงไปประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ครับ แล้วก็ตอนเกิดเหตุนี้มีพี่อยู่ตรงไหนคะ ตอนเกิดเหตุพี่ตรงไหนคะ อะไรนะครับ

ใช่ครับก็มีที่เขาอยู่ใกล้ตรงนี้เข้าไปแจ้ง
นะครับ ครับ แล้วเบื้องต้นเราต้องมีการเยียวยา
ก็เดี๋ยวเราต้องรอทางปรึกษาทางทางเทศบาลก่อนครับครับ
แต่ว่าผู้เช่าตอนนี้ก็คือเราต้องดูแลเขาอะครับ
เพราะว่า เราเขาเช่ากับเราอยู่นะ
บางทีอาจจะต้องหาที่พักชั่วคราวให้เขาก่อนนะครับ
ครับ ครับครับ ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ

เป็นเต็นท์ที่อาศัยของชาวบ้านที่ประสบภัยเมื่อคืนนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งเด็กอายุหนึ่งเดือนแล้วก็สามขวบนะคะ

แล้วก็นี่คือเด็กอายุหนึ่งเดือนนะคะเมื่อคืนค่ะ
นี่คือเมื่อคืนก็คือน้องใช่ไหมคะหนึ่งเดือนที่ประสบเหตุด้วยใช่ไหมคะ

ไอ้ตัวเล็กไม่รู้เรื่องหรอกค่ะไอ้คน เยอะ

เมื่อคืนเราเราหนีทันพอดีใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อโอเคค่ะยังไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าตัวเล็กหลับใช่ไหมคะ ตัวเล็กก็ไม่หลับพ่อเขา
อุ้มไอ้ตัวเล็กออกมาก่อนแล้วออกไปรับวิ่งไปรับหนูกับลูกมา ค่ะ นี่เป็นเพียงแค่

ในจำนวนผู้ที่ประสบภัยนะคะมีเด็กที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยประมาณ ห้าถึงหก คน
เพราะส่วนใหญ่นะคะก็มีอาการขวัญภาวะกันอยู่ค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
หลังจากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ